จากที่ได้คว้ารางวัลออสการ์ในสาขาดารานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม
ชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมอีกครั้ง
ซึ่งกระแสของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องราวของคนข้ามเพศ
ได้รับความสนใจในวงกว้างอีกครั้ง
อย่างเช่นในอังกฤษประเด็นของอคติต่อคนข้ามเพศ
รวมไปถึงสิทธิที่คนข้ามเพศ
ควรจะได้รับการคุ้มครองจากรัฐ
ก็ได้ถูกตั้งคำถามเช่นกัน
ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานของคุณณัฐพร เถาตะกูครับ I want to sketch you. Lily. We should go out tonight. Give them การแสดงของเอ็ดดี้ เรดเมนในบทบาทของไอนาเวเกเนอร์ จิตรกรชาวเดนมาร์กซึ่งกลายเป็นสตรีข้ามเพศคนแรกของโลกในชื่อลิลี่ จากภาพยนตร์เรื่อง The Danish Girl อาจส่งให้เขาคว้ารางวัลออสการ์เป็นครั้งที่สองหลังได้รับ
นอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเด็นเกี่ยวกับคนข้ามเพศ

คณะกรรมธิการสตรีและความเท่าเทียมในสภาผู้แทนราษฎรของอังกฤษ
เผยแพร่รายงานในประเด็นความเท่าเทียมของคนข้ามเพศในประเทศ
โดยระบุว่าปัจจุบันในอังกฤษมีคนข้ามเพศประมาณ หกแสนห้าหมื่น คน
และชี้ว่าพวกเขายังต้องเผชิญกับการเกลียดกลัวคนข้ามเพศ
ซึ่งอคติเหล่านี้ส่งผลกระทบต่องาน รายได้ คุณภาพชีวิต
รวมถึงสุขภาพร่างกายและจิตใจของคนข้ามเพศบางส่วนด้วย
รายงานระบุว่าพบการพยายามฆ่าตัวตายของคนจำนวนหนึ่งในสาม
ของคนข้ามเพศวัยผู้ใหญ่ และครึ่งหนึ่งของวัยรุ่นที่มีความหลากหลายทางเพศ
นี่คือซูซานเชฟเพิร์ดผู้หญิงข้ามเพศ
ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าและของใช้แฟนตาซี
ในเมืองโฟลกสตันทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษ
บอกว่าเมื่อตอนที่เธอเริ่มเปลี่ยนเป็นผู้หญิง
ยังทำงานเป็นคนขับรถแท็กซี่
และต้องเผชิญกับอคติจากเพื่อนร่วมงาน
ส่วนนี้คือประชาชนที่ออกมาชุมนุมในเมืองบริสตอน
เพื่อสนับสนุนให้ย้ายทาร่าฮัสสัน
ผู้หญิงข้ามเพศซึ่งถูกสั่งคุมขัง สิบสอง สัปดาห์
เรือนจำชายล้วนไปยังเรือนจำหญิง
และจากการเคลื่อนไหวและรวบรวมรายชื่อกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ชื่อ
ส่งผลให้ทาร่าถูกย้ายไปควบคุมตัวยังเรือนจำหญิง
ซึ่งหลังจากพ้นโทษทาร่าบอกว่า
เธอใช้ชีวิตในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งมานานกว่าครึ่งทศวรรษ

ที่มีนักโทษชายกว่า หกร้อย คนเป็นเหมือนฝันร้าย
มีนักโทษชายหลายคนพยายามบังคับให้เธอโชว์หน้าอก
และต้องหวาดระแวงตลอดเวลาว่าจะถูกทำร้าย

ยังมีนักโทษหญิงข้ามเพศอีกสองคน

ก็ยิ่งกลัวว่าตัวเองจะต้องลงเอยแบบเดียวกัน
แต่เมื่อถูกย้ายไปคุมขังยังเรือนจำหญิงแล้ว
เธอก็ถูกแยกขังไม่ให้มีปฏิสัมพันธ์
กับนักโทษหญิงคนอื่นๆ
คนจะสนใจเมื่อพูดงาน

ประธานคณะกรรมาธิการสตรีและความเท่าเทียม
ในสภาสามัญของอังกฤษบอกว่า
ข้อมูลจากรายงานแสดงให้เห็นปัญหาและความกดดัน
คนข้ามเพศในอังกฤษต้องเผชิญ
ทั้งปัญหาจากอคติของคนในสังคม
ที่ต้องเจอในชีวิตประจำวัน
รวมถึงปัญหาการเข้าถึงบริการสาธารณะต่าง

มีข้อเสนอกว่า สามสิบ ข้อไปยังรัฐบาล
โดยระบุว่าการบริการด้านสุขภาพแห่งชาติ

จำเป็นต้องได้รับการปฏิรูปอย่างเร่งด่วน
เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ตำรวจและครู
จำเป็นต้องได้รับการอบรมสร้างความเข้าใจ
ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคนข้ามเพศ
ขณะเดียวกันก็เสนอให้การรับรอง

ควรจะขึ้นอยู่กับว่าบุคคลประกาศตัว

มากกว่าการประเมินทางการแพทย์
รวมถึงสามารถเลือกระบุว่าเป็นเพศ เอ็กซ์
ซึ่งเป็นเพศกลางในหนังสือเดินทาง
แทนที่การระบุได้เพียงเพศชายหรือหญิงเท่านั้น ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน